คนที่เขาเลี้ยงไก่แล้วเขาไปเจอไข่มุก
เขาไม่ได้เจอในหอยนะเขาบอกว่าเจอในตัวไก่เลย
เขาเชื่อดไก่แล้วเจอไข่มุกนี้
ถามว่ามันอยู่ในกระเพาะหรือเปล่ามันกินอะไรเข้าไปหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ในกระเพาะค่ะอยู่ในตับไก่นี่นี่เม็ดนี้เลย
ใช่ฮะเม็ดสีขาวแบบนี้นะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในกระเพาะเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจ
เพราะถ้าเม็ดเนี่ยไก่มันกินเข้าไปมันก็ต้องอยู่ในกระเพาะ
แต่เนี่ยผ่าออกมาแหวกออกมาแล้ว
ไอ้มุกนี้มันไม่ได้อยู่ในกระเพาะนี่นะ

แต่ว่าตอนนี้นะก่อนจะตรวจพิสูจน์เจ้าของเขาเชื่อเลย
ว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นของมงคลมันต้องเป็นสิ่งดี
มันไม่ได้เจอได้ง่ายนี่หนึ่งในล้านนะเนี่ย

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรา

ก็ไปเจอกับเจ้าของคือคุณนิการสิริเจริญ

ใช่ค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เนี่ยตัวของคุณนิการเนี่ยนะมีอาชีพ

แต่ถ้าเกิดว่าเขาตรวจสอบไก่ของเขา
เขาก็จะเชื่อดชำแหละชั่งกิโลขาย
ทีนี้วันที่ไปเจอไข่มุกเชือดไก่นะ

แล้วไปเจอมุกในตัวของไก่ตัวหนึ่ง
แต่ลักษณะเขาบอกว่าลักษณะภายนอกของไก่ตัวนี้

อันนี้คุณผู้ชมต้องฟังนะเพราะว่าดิฉันยอมรับเลย

เขาบอกว่าหนอนหงอนไก่คุณมันจะมีลักษณะตันใช่ไหม
แต่หงอนไก่ตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่า
มันมีรูจากด้านหลังมาถึงด้านหน้า

ใช่ค่ะทีนี้คุณนิการก็บอกว่า
แล้วเม็ดมุกเนี่ยมันฝังอยู่ข้างตับของไก่

ไก่ไม่ได้กินไม่ได้กลืนเข้าไปแน่นอนเลย
คือมันไม่ได้ไปจิกก้อนมุกก้อนอะไรกินเข้าไป

เหรียญห้าสิบตังค์เนี่ยค่ะมันก็มีไซส์เล็กกว่าเหรียญห้าสิบตังค์

คุณตกลงมันขาวหรือมันฟ้านะ

นี่ขนาดเราเห็นด้วยตาผ่านกล้องเนี่ยยังเป็นแบบนี้เลยนะ

ว่าตอนเอาไฟส่องมันเปลี่ยนไปด้วยอะเดี๋ยวเดี๋ยว

แต่ว่าเรื่องนี้ทางเจ้าของเขาบอกก่อนเลย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้ว
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
ยิ่งถ้าเกิดมันมีราคาเนี่ยโอ้จะปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยเพื่ออะไรเอาเงินมาหมุนเวียน

ว่าวันที่สิบหกนี้ไม่รู้เขาจะได้โชคได้ลาบงวดใหญ่หรือเปล่า

เจอแต่ไข่มุกหอยเราก็ไม่เคยเจอไข่มุกไก่เป็นไง
เราก็ตรวจสอบไม่ได้เราไม่สามารถรู้ได้นะ

แต่เราว่าดีแน่นอน

ผมก็ทำไก่มาเยอะนะพ่อค้า

คิดว่าโชคดีไหมพี่

ถ้ามันได้ราคานะถ้ามันเป็นมุกจริง
เขาก็บอกว่าดีหรือจะให้โชคให้ลาบอะไรก็ตาม

ใช่ค่ะนักข่าวของเราเนี่ยไปพิสูจน์เลย
คือเขาบอกว่าไข่มุกเม็ดนี้นักข่าวของเราลองจับเลยนะ

แล้วคุณดูสิตอนเอาไฟส่องมันเป็นเขียวแบบนี้

คือนักข่าวบอกว่าถ้ามองตาเปล่ามันเหมือนก้อนทึบนะ
แต่อันนี้มันมีความโปร่งด้วยถ้าเอาไฟส่องเข้าไป
นี่เขาบอกว่าในมุมที่นักข่าวเรามองนะ

เหรอฮะทำไมตอนที่ไม่เอาไฟส่องนะมันก็เป็นสีขาว

อันนี้คือสิ่งที่นักข่าวของเราถ่ายรูปมาแล้วก็มาให้เราดูนะคะ

ฉันเชื่อนะว่าคนที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
สัตวแพทย์ดูข่าวนี้อาจจะอมยิ้มอยู่ในใจ
น่าจะรู้คำตอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือสัตวแพทย์เขาก็ตั้งข้อสังเกต
ว่าก้อนที่เห็นนี้มันไม่ใช่ไข่มุกไก่หรอก
มันเป็นฝีหรือว่าเป็นก้อนหนองนี่แหละ
มันเกิดจากการอักเสบของอวัยวะภายในของไก่คุณ
คือตอนแรกนะที่ผมดูข่าวนี้ผมว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นนิ้ว
เหมือนคนเราเป็นนิ้วมันก็มีก้อนแบบนี้ใช่ไหม
ไก่เป็นนิ้วมันก็เลยมีก้อนแบบนี้หรือเปล่า

เป็นสัตวแพทย์นะแต่ถ้าในเชิงสัตวแพทย์เขาบอก

เกิดจากการอักเสบแล้วมันก็เลยจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้

เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดจากการสร้างแคลเซียมในตัวไก่
แล้วแคลเซียมมันก็ไปหุ้มก้อนฝีเอาไว้
มันก็เลยมีลักษณะแบบนั้น

คุณผู้ชมมีบอกว่าเป็นอะไรนะลูกแก้วน้ำนมอะไรด้วยเหรอคะเนี่ย
น้ำนมเหรอขาวเหรอ?

อันนี้ยังไงต่อดีเจ้าของเขายังไงต่อดีคุณ
ถ้าสัตวแพทย์พูดมาแบบนี้
แต่ยังไม่มีไม่มีหมอศัยศาสตร์ไปดูให้

ก็ว่ากันไปนี่เป็นข่าวแปลกที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ใช่ค่ะ